จากนั้นเองนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้า
สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชน
ได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ต่างคนต่างเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับ
เพื่อเข้าไปสู่พระบรมมหาพระราชวัง

ในการที่จะได้เข้ากราบถวายบังคมในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นอย่างไร

เช้าวันจันทร์ที่ใครหลายๆคนต้องเดินทางไปทำงาน

บ้านโรงแรมแห่งหนึ่งย่านอินธรรมระในวัย ห้าสิบสี่ ปี
ใช้วันหยุดของเขาที่มีเพียงวันเดียว

คือการเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า

รถโดยสารประจำทางคือทางเลือกของละออง

ที่รับส่งประชาชนไปยังท้องสนามหลวงอีกทอดหนึ่ง
วิ่งไม่ทันรถ

อยแบบเนี้ยครับ ที่บ้านเขาไม่เป็นห่วงบ้างเหรอครับ?
เพราะว่าเราอายุก็ นี่แล้วเนาะเราก็ไปบ่อยอย่างเงี้ยแดด แดดร้อนอะ น่าจะ
มา อยู่ที่เรา เราจะไป ใครมาห้ามไม่ได้ ครับ
เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งก็มีวันเดียว เราก็มีโอกาสแค่นี้
เราต้องทำงาน ถ้าใกล้ๆนะจะไปให้ทุกวันเลย
รักพ่อหลวงให้อยากให้พ่อหลวงอยู่กับเราตลอดไป
บางคนเขาก็บอกว่า ไปต่อแถวไปต่ออะไรคนเยอะ
ก็ไม่เป็นไร ต่อแถวท่านก็ลำบากยิ่งกว่าเราอีก
นิดเดียวเองเนาะ พ่อทำมาตั้งเจ็ดสิบปีอะเนาะ เนาะอืม
ฝนก็ไม่ได้ตากอยู่ในล้มพวกเรา
ทันสิโอ้ยสารพัด
ไม่อยากให้ท่านจากเราไปไหน
ตลอดการสนทนาระหว่างทางก่อนถึงสนามหลวง
ละอองดูมีความสุขที่จะได้เข้ามาใกล้กับพ่อ
ที่เขาและคนไทยรักและเทิดทูล
เพื่อหวังว่าเป็นโอกาสสุดท้ายในชีวิต
ที่จะได้ใกล้ชิดกับพระองค์
การเข้าคิวรอกราบถวายบังคมพระบรมศพ

แม้ว่าครั้งนี้ละอองจะมาเป็นครั้งที่ ยี่สิบ แล้วก็ตาม
แต่ก็มีความตื่นเต้นทุกครั้ง

ท้อ พอเข้าได้ได้เข้ากราบแล้วนะสบายใจ รู้สึกหายร้อนหายทุกอย่างอะ ครับ อาเอ่อ แต่วันนี้นานนอกจาก
เข้ากับพระองค์ท่าน เหนื่อยยิ่ง ครับ
กว่าเราอีกเนาะ เราเหนื่อย

พระองค์นะคะ ครับ อันนี้

ทุกครั้งที่กลับมาจากกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ละอองจะต้องกลับมาบันทึกความประทับใจ
เขียนสิ่งที่อยู่ในใจตลอดทั้งวัน
ลงบนปฏิทินรูปในหลวงรัชกาลที่เก้า
ภาพความเพียรพยายามของละอองที่มุ่งมั่นด้วยหัวใจของความจงรักภักดี
ก็คงไม่ต่างไปจากกิติยาโสพลโพไค
นักวิชาการผู้ชำนาญการ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
เธอเป็นข้าราชการคนหนึ่งที่ใช้เวลาหลังเลิกงานช่วงเย็น
เดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า

ในทุกวันหลังจากเสร็จสิ้นจากการทำงาน
เธอจะขับรถยนต์ส่วนตัวออกจากที่ทำงานย่านแจ้งวัฒนะ
เพื่อไปขึ้นรถเมย์ต่อไปยังท้องสนามหลวง
คือพี่เทิดทูนในหลวงมากรักในหลวงมากวันพ่อเนี่ย
ของในหลวงวันเกิดของในหลวงคือเป็นวันพ่อ
จะเป็นวันที่พี่รู้สึกว่าพี่มีพ่ออยู่อะไรอย่างนี้
แล้วก็ พอในหลวงสิ้นเนี่ย พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่า
โอกาสที่จะได้ใกล้ชิดพระองค์ท่านได้ไปกราบ
คือเหมือนพ่อแม่เราเสียชีวิตอะใช่ป่ะ
พอแม่เราเสียชีวิตไม่ว่า ถึงยังไม่เสียชีวิต
ถ้าป่วยเรามีเวลาเท่าไหร่เราก็ต้องอยู่กับพ่อแม่เราอยู่แล้ว
แล้วเนี่ยในหลวงเป็นกษัตริย์ซึ่งสูงมาก
โอกาสที่เราจะแบบทำตัวเหมือนว่าท่านเป็นพ่อแม่เรา
ไปงานงานศพหรือไปไปเยี่ยมท่านเพราะว่าท่านไม่สบาย
ทุกวันเนี่ยมันไม่มีโอกาสหรอกถูกปะ
มันไม่มีโอกาสทำได้หรอกถ้าเราเป็นประชาชนคนหนึ่ง
แต่ในหลวงท่านมีเปิดโอกาส
เขาเปิดโอกาสให้เราได้เข้าไปหาท่านได้ทุกวัน
เพราะงั้นเนี่ยจะหนึ่งปีจะสองปีพี่ก็จะไป
ในระหว่างทางจะต้องเจอกับสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจนัก
แต่ความมุ่งมั่นที่มีก็ไม่ทำให้กิติยาย่อท้อ
หรือบ่นเหนื่อยแม้แต่ครั้งเดียว
พอพี่ไปนั่งรอก่อนจะขึ้นกราบถ้าคนเยอะๆ
พี่ก็จะมีของของพี่ไปแจก
ที่ท่านเจ้านายพี่ให้มาแจกได้
เพราะมันเป็นหนังสือเผยแพร่เรื่องจริยธรรม
มราโชวาทของพ่อหลวงอยู่แล้วเนี่ย
พี่ก็ว่าพี่สุขใจนะสำหรับพี่นะ
พี่รู้สึกว่าเวลาไปในบริเวณสนามหลวงแล้ว

มีความสุขใจอย่างน้อยก็มีเป้าหมายว่า

เข้าเฝ้าพระองค์ท่านใกล้ชิดแค่ห้าเมตรสิบเมตรเนี่ย
มันไม่ได้มีกันได้ทุกวันหรือว่าบ่อย

แล้วก็มันเป็นโอกาสสุดท้ายด้วย
กิติยาจะต้องใช้เวลาในช่วงเย็นถึงดึก
จนเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรม

แต่รอยยิ้มและความภูมิใจที่เดินพ้นประตู

ก็คงไม่ต่างไปจากคนไทยคนอื่น
ที่ถือเป็นสิ่งสูงสุดในชีวิต

เธอยังมีเรื่องราวของการทำความดี

ทุกครั้งกิติยาจะต้องกลับมาบันทึกเรื่องราวของเธอ

เพื่อให้เพื่อนและญาติที่ไม่มีโอกาส
ได้เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพแบบเธอ

และร่วมเทิดทูนในหลวงรัชกาลที่ เก้า ไปด้วยกัน ละอองและกิติยาก็คือตัวแทนของคนไทยอีกหลายล้านคน
แม้จะมีรูปแบบการดำเนินชีวิตแตกต่างกัน
ถวายบังคมพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ
นับสิบ นับร้อยครั้ง
เป็นลูกของพ่อที่มีความเพียรพยายาม
แม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กๆเมื่อ
เทียบกับพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อประสบนิกรชาวไทยไม่ได้ แต่พวกเธอสองคนได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีอย่างสูงสุดในชีวิต
ที่คนไทยคนหนึ่งจะทำให้กับพ่อที่ทุกคนรักและเทิดทูลสุดหัวใจ